เรามาดูสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาดีกว่า
ถ้าเกิดว่าไปที่สุราธานี

คุณเคยไปป่ะ เคยเห็นไหม เหมือนไหม ใช่เคยสิคุณ เออเคยเห็น ก็ก็เหมือน

ขินนะเวลาพูด ดิฉันไม่เข้าใจคุณถามอะไรยังไงนะ
คือลักษณะเขาเหมือนแล้วก็ตรงในน้ำเขามีเหมือนสาหร่าย

ทีนี้ที่เกาะเต่าก็เหมือนกันค่ะ
ชาวบ้านเขาเจอหินที่รูปร่างคล้ายกับหินตาหินยายเลย

มัน จะสาวกว่ามันจะหนุ่มกว่ายังไง ดูภาพนี้ล่ะค่ะโอ้โ หเนี่ย

ชาวบ้านเขาก็เรียกกันหินหนุ่มหินสาวเพราะว่า
ลักษณะดูอันนี้อันนี้หินสาว

ลักษณะคล้ายกับอวัยวะเพศชายแล้วก็หญิงนั่นเองนะคะครับ
คือหันหน้ารับคลื่นลมในบริเวณอ่าวขนาดเล็ก
พื้นที่หมู่สามตำบลเกาะ เต่าอำเภอเกาะพะงันสุราษฎร์ธานี เดี๋ยว
ผู้สื่อข่าวของเราก็เขียนมาบรรยายซะแบบว่าหันหน้ารับขึ้นลม

ชาวบ้านเขาบอกว่าหินหนุ่มหินสาวที่พบใหม่เนี่ย
ดูแล้วคล้ายเลยคล้ายกับหินตาหินยายในเกาะสมุย
ระยะห่างระหว่างหินหนุ่มหินสาว
ก็ใกล้เคียงกับระยะห่างของหินตาหินยายนะคุณ
เออก็เอาเป็นว่าอันนี้สามารถมองได้มุมเดียว
คือถ้าเกิดว่ามองจากมุมอื่นจะไม่ค่อยชัดนัก
แล้วตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชมได้นะ
เพราะว่าการเดินทางอาจจะไม่สะดวกคืออาจจะเป็นอันตรายนั่นเอง

ใช่แต่กังวลไงว่าชาวบ้านอาจจะเอาสีไปพ่น
ขีดเขียนหินหนุ่มหินสาวจนเสียหายหรือเปล่า
แต่อนาคตค่ะจะพัฒนาตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติบนเกาะเต่า
เพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
ได้ดื่มดำกับธรรมชาติเหมือนกับหินตาหินย้ายที่เกาะสมุย
เตรียมรอเตรียมไปเที่ยวกันได้ถ่ายรูปได้นะจ๊ะ
ครับบางมุมก็ไม่เหมือนแต่บางมุมก็เหมือนนะฮะ